พอ

เขารู้สึกอยากหันกลับเข้าไปดูในห้อง
เขาก็เลย เอี้ยวตัวหันไปดูในห้องค่ะ เออ
ปรากฏว่าเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ

พอเขาเห็นจีปุ๊บเขาก็ปุ๊บหายไปเลย
ช่วงเวลาเดิมเลย จีบอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็ก
บอกว่าช่วยช่วยแม่ฉันด้วย
อะไรอะ ฝันเหรอ ก็ลืมตาขึ้นมาค่ะ
มันคือคุณยายนอนบนเตียงค่ะ
แล้วก็มีร่างผู้หญิง คนหนึ่ง เหยียบอยู่บนอกคุณยาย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
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มเป็นต้นไป
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีในโซเชียล
ที่จะต่อคิวกันมามอบความหลอนให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ครับ
และฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
สามารถที่จะฝากเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเมลต่างที่คุณผู้ชมนั้นส่งมา
เพื่อเชิญคุณผู้ชมมาร่วมในรายการของเราครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับผมในรูปแบบของวิดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเฟย์ครับสวัสดีครับคุณเฟย์

โอ้ยปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงอย่างเดียว

คุณเฟย์ครับวันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแน่นอนว่ามีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ถามก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นประสบการณ์ของเพื่อนสนิทเฟย์เองค่ะ

เออน่าสนใจเรื่องนี้เล่าพวกเราฟังหน่อยเป็นยังไงครับ
เอ่อ เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของเพื่อนของเฟย์นะคะ ที่ชื่อจีนะคะ ครับ
ซีเนี่ยเขามีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
แล้วก็ด้วยนิสัยของ เอ่อ นักศึกษาไทยนักเรียนไทยนะคะ ที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
เขาก็ จะเหมือนกับว่าชอบนะคะ ที่จะไปหาประสบการณ์ไปทำงานพิเศษกันนะคะ เพื่อเออ แบบได้ตังค์กินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมครับ

แล้วงานของจีเนี่ยค่ะ นอกจากจะทำงานที่ร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เขาก็ยังรับงานเป็นพวกพี่เลี้ยงเด็กนะคะ
แล้วก็เป็น คนที่ดูแลคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเรียนมาทางนั้นด้วยนะ คะ อืม อื
เขาก็จะมีงานแบบนี้มาเรื่อยๆ จนเทศกาลคริสต์มาสของปีหนึ่งค่ะ เขาก็ได้งานงานหนึ่งซึ่งจีบอกว่าเป็นงานที่ ดีมาก
เออ ดีมากในที่นี้หมายความว่า เวลาทำงานน้อยงานสบายแล้วก็ได้เงินคือเยอะมาก
เป็นค่าแรงที่เยอะมากจริงๆ เขาบอกว่าในตอนนั้นคือเขาตื่นเต้นมากกับงานนี้
แล้วงาน ของจีเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นงานที่แค่ไปอยู่เฝ้าคุณยายคน นึงค่ะ ที่มีอายุประมาณ แปดสิบ เกือบเก้าสิบปีอะค่ะ ครับอืม
ที่บ้าน หลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านเอ่อแถบ แนวแนวชานเมืองนิดนึงอะค่ะ อืมครับ
จะเป็นหมู่บ้านที่จีบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ ดีมาก
แต่เขาจะเป็นชุมชนหมู่บ้านเก่านะคะ
ซึ่งจี เองก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่า เหมือนเขาก็มีรถ ครับ
แล้วเขาก็สามารถที่เอ่อจะไปทำงานโดยขับรถไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขา ก็ตอบตกตกลงรับงานนี้นะคะ อืม
งานนี้เนี่ยมีระยะเวลาทำงานเนี่ยประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ครับ
ก็เป็นช่วงคริสช่วงก่อนคริสต์มาสจะเลยคริสต์มาสไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งงานของจีเนี่ย เขาจะต้องดูแลคุณยายเป็นกะกลางคืนค่ะ
คือจะต้องบอกว่าครอบครัวเนี้ยค่ะ คือคุณยายคนที่เป็นเจ้าของ เอ่อ เป็นเจ้าของบ้านอะนะคะ
คือจะอยู่กับลูกสาวนะคะ ซึ่งเขาก็จะอยู่กันสองคนแม่ลูก
ทีนี้เนี่ยช่วงกลางวันเนี้ยค่ะ
ก็คุณลูกสาวเนี่ยเขาก็จะจ้างแม่บ้านที่เป็นคนเวียดนามเนี่ย
มาดูแลคุณยายโดยปกติแล้วเนี่ยอืม
กลางคืนเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็จะเป็นคนดูแลเอง
แต่ทีนี้ เนี่ยปีนั้นเขาต้องไปต่างเมือง ครับ
เขาก็เลยจ้างจีมาดูแลนะคะ

วันที่เขาเนี่ยค่ะพาจีไปแนะนำบ้าน
แนะนำเอ่อตัวกับคุณยายแล้วก็แนะนำตัวกับเอ่อเพื่อนร่วมงาน
คือ เอ่อ คุณสาวใช้ที่อยู่ช่วง ช่วงกลางวันอะนะคะ
ก็จีบอกว่าคุณเจ้าของบ้านเนี่ยพาไปช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ
บ้านเบิ้ลสวยมากเลยพอเดินเข้าไปปุ๊บ
สิ่งแรกที่จีเห็นก็คือเป็นบ้านแบบ เอ่อ
ที่มีลักษณะโบราณก็จริงแต่ก็คืออยู่ในสภาพที่ แบบดีมากนะคะ อ่า
เดินเข้าบ้านไปปุ๊บเสียงแรกที่จีได้ยินคือคำว่า
ออกไป ออกไป สองครั้ง

จีก็หันไปมองแต่ก็ไม่ได้ยินก็ก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะ
ก็ ก็เอ๊ะ แปลกนิดนึง แต่ส่วนตัวของจีเองอะค่ะอืม
เขาเป็นคนที่มีเซนส์กับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
เขาก็เลยใช่ เป็นคนมีเซนต์
เขาก็เลยรู้สึกแบบว่าอ๋อสงสัยจะแบบเจ้าที่มั้ง
คืออาจจะเห็นเราเป็นคนแปลกหน้าหรืออะไรก็อาจจะมาต้อนรับเขา
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรอะนะคะ
เขาก็ได้แต่อธิษฐานจิตว่าเฮ้ยฉันมาทำงานไม่ได้มา ทำร้าย อ่า
ไม่ได้มารบกวนอะไรเขาก็เดินเข้าบ้าน ไป อ่า
ตอนนั้นคุณจีได้บอกไหมคุณเฟย์ว่าเสียงที่บอกว่าให้ออกไปอะ
ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงค่ะเป็นเสียงผู้หญิงเสียงแหบแหบ
เหมือนแบบ เสียงมันมันลอยผ่านลมมาค่ะ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ตะโกนก้องหรืออะไรนะคะ เป็นเสียงแบบลอยตามลมมา อืม
ซึ่ง เออจีก็โอเคบ้านหลังนี้มีแต่ก็รู้สึกว่าก็เออไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้เพราะว่าก็ก็เจอบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็ เดินเข้าไปสำรวจในบ้านก็โอเค ก็มีคุณยายที่เป็นเอ่อคนที่จีต้องดูแลนะคะ อืม
ต้องบอกก่อนว่าคุณยายเนี่ยอายุมากแล้วก็จริงแต่ก็คือ ยังสามารถที่จะเดินได้ ครับ
แต่ก็ไม่ได้เดินได้ ไกลมาก ยังสามารถช่วยตัวเองได้บ้าง แต่ไม่ถึงกับนอนติดเตียงนะคะ อืม
ก็ เขาก็เอ่อจะนอนอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะแล้วห้องที่จีเขาจะต้องอยู่เนี่ยค่ะ
จะเป็นห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องห้องคุณยายนะคะ
จีบอกว่า คุณเจ้าของบ้านนะคะ เขาให้กฎมาสามข้อในการที่จะ อยู่และทำงานบ้านหลังนี้ อืม
ช่วง ช่วงที่ช่วงที่จีมาทำอะนะคะคือช่วงกลางคืน อืม
ก็ คือข้อแรกค่ะ ได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากข้างนอก เสียงจากในบ้าน เสียงเรียก เสียงเคาะ เสียงแปลก
ถ้า นอนแล้วถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วเนี่ย ไม่ต้องออกมาดู ไม่ต้องออกมาดูเลย อืม อืม
ซึ่งเขาเขาก็ให้เหตุผลนะคะว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีกล้องวงจรปิดคือเขาสามารถแบบดูได้แล้วก็มันมีอะลาม
ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตำรวจเนี่ยมาถึงบ้านได้ได้เร็วกว่าทุกคนอยู่แล้วอืม
ก็คือเป็นความปลอดภัยของจีด้วยก็ไม่ต้องออกมาให้อยู่แต่ในในห้อง ไป อืม
ถ้าเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะตำรวจมาแน่นอนนะคะ ครับ
สองก็คือบริเวณชั้นสองของบ้านชั้นบนนะคะ ห้ามขึ้นเด็ดขาด ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะได้ยินอะไร อือ หือ
ได้ยินอะไรก็แล้วแต่ ห้ามขึ้น ห้ามขึ้นเลยให้เขาให้เหตุผลมาว่า อืม ครับ
มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาไม่อยากให้ใครขึ้นไปยุ่งนะคะ ครับ
จีก็โอเคก็แปลกนะแต่ก็เข้าใจได้ ส่วน ข้อสามข้อสุดท้ายค่ะ อืม
อันนี้จีบอกว่าสำหรับจีแล้วแปลกหนักสุด คือ ตอนกลางคืน ชั้นล่างเออ
ทั้งชั้นต้องเปิดไฟทั้งหมดห้ามปิดแม้แต่ดวง เดียว อ่า
ตั้งแต่แบบหน้าบ้านมายันหลัง บ้านเลยห้ามปิดไฟ อ่า
เหตุผลก็คือ คุณยายกลัวความมืด ซึ่งจีก็แบบ โอเค
ก็แปลกนะแต่ก็ได้อยู่ อ๋อแต่แต่ต้องบอกก่อนว่ากฎข้อหนึ่งค่ะ อืม
เสียงเดียวนะคะตอนกลางคืนที่ดังแล้วจีจะต้องออกมาดูก็คืออ่า
เสียงออดที่คุณยายกดเรียก คือคนป่วยก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนแบบเรียก อ่า
เรียกพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเป็นเสียงนั้นอะ
คือจีอะเอ่อต้องออกมาดูก็คือออกมาดูในห้องคุณยาย
คือคุณยายเรียกเอาอะไร ซึ่ง จีก็ โอเค ไม่มีปัญหาอะไร อืมอืม
ทีนี้ อีกวันหนึ่งค่ะ เป็นวันที่จีจะต้องมาทำงานแล้ว
จีเขาก็ตื่นเต้นเนาะก็รีบมายังไม่ถึงเวลาสองทุ่มเลย
ก็มาตั้งแต่แบบประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทีนี้เขาก็มาถึงเขาก็มีกุญแจบ้านละเขาก็สามารถไขเออเข้าไปในตัวบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็พอเปิดประตูบ้านเข้าไปอะค่ะเดินเข้ามาบ้านแล้วก็มันข้าง
เขาบอกว่าข้างขวามือจะเป็นทางขึ้นบันไดชั้นสอง อืม
หันไปเห็น เด็กผู้หญิง ตัว เล็กๆประมาณเจ็ดหกเจ็ดขวบ เออ
ใส่ชุด กระโปรงสีฟ้าฟ้าเขียวเขียว ยืนอยู่ครับ
แล้วจีก็แบบ มีเด็กด้วยเหรอหรือว่าแม่บ้าน
แม่บ้านเอาลูกมาเอ๊ะแต่แม่บ้านเป็นคนเวียดนาม
แต่เด็กนี่มันเด็กฝรั่งนี่ว่ะก็ หันไปดูอีกที
เด็กหายไปแล้วค่ะ ก็ก็เริ่มแบบเริ่มเอเอแล้ว
แต่ก็อะโอเคก็เดินเข้าไปทักทายกับแม่บ้าน
แล้วก็คุยกันแม่บ้านก็บอกเออเธอจะทำครัวทำอะไร
เขาก็แนะนำกันไปนะคะ จนถึงเวลา อืม
ที่แม่บ้านบอกโอเคไหนๆเธอก็มาละ ฉันกลับเลยแล้วกันเนาะ
แน่ ครับ เออเออไหนเธอก็มาแล้วเธอก็อยู่เลยแล้วกัน
ฉันกลับแล้วนะอะไร อย่างเงี้ยจี ก็แบบเออโอเคไม่เป็นไรอืมอืม
แล้วแม่บ้านก็ยังบอกว่า ถ้าวันไหนเธอไม่มีอะไรทำเธอมาก่อนสองทุ่มได้
เธอก็มามาได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจะได้ กลับบ้านเร็วอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะอืม
ก็จีก็แบบโอเคได้ได้ แล้วก็ด้วยความที่เขาสงสัยค่ะ
เขาก็เลยถามกับแม่บ้านว่า เออเธอเธอรับเลี้ยงเด็กอีกคนด้วยหรือเปล่าอะ
หรือเธอพาเด็กเข้ามาด้วยไหมเมื่อกี้ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงลักษณะแบบนี้แบบนี้
ตรงบันไดอะ เขามากับเธอหรือเปล่า แม่บ้านตาโตแล้วก็บอก จีบอกว่าอืม เออ
ไม่ ที่นี่ไม่มี เด็กเธอพูดจาไร้สาระละเธอตาฝาดแล้วล่ะ อ่า
เออฉันไปละแล้วเขาก็เขาก็ไปเลย เออ ซึ่งจีก็โอเค
ก็น่าจะก็คงก็ตามภาษาบ้านเก่าเนาะก็คงต้องมีอะไรแบบนี้แหละ
ก็เขาก็อธิษฐานจิตไปบอกว่า เออ มาทำงานแค่สองอาทิตย์นะ
ไม่ได้มารบกวนอะไรก็ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่า เออ อย่ามาทำให้ ให้กลัวให้อะไรนะ เขา เขา เขาไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จีเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานของเขาไป ทีนี้หน้าที่ของจีในการดูแลคุณยายค่ะ
ก็คือสองทุ่มเข้าไปนอนกับคุณยายแล้วก็เอ้ยเข้าไปนั่งกับคุณยาย
แล้วก็เหมือนกับอ่านหนังสือให้คุณยายฟังจนกว่าคุณยายจะหลับ ก็โอเค ครับ
จีเขาก็เข้าไปทำงานทำหน้าที่พออ่านหนังสือให้คุณยายฟังสักพัก
คุณยายก็เริ่มหลับ จีก็เข้ามานอนในห้องของตัวเองนะคะ
ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ ห้อง มัน เอ่อ ห้องของคุณยายเนี่ย
เขาไม่มีประตูนะพี่แจ๊คเป็นห้องโล่งเลยไม่มีประตูแล้วก็
ห้องจีจะอยู่เยื้องๆแล้วเจ้าของบ้านนะคะเขาเคยขอไว้ว่า
ถ้าเป็นไปได้อะ ก็จีก็ไม่ต้องปิดประตูห้องจีก็ได้นะ
ถ้าแบบเออเป็นไปได้คือจะได้เห็นคุณยายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จีเขาก็โอเคโอเคก็ไม่ปิดก็ได้แต่ทีนี้เนี่ย
ไฟมันสว่างมาก จีก็แบบไม่ไหวนอนไม่หลับ ก็เลยปิดประตู
นอนนอนไปค่ะคืนแรกเลย ได้ยินเสียงออดค่ะ ตอน ช่วงประมาณเกือบตีสามเออ
เสียงออดจากห้องคุณยายใช่เออเออเออจีก็อุ้ยโอเค
สงสัยคุณยายอยากเข้าห้องน้ำหรืออยากอยากดื่มน้ำหรืออะไรก็ออกมาดู
ก็เดินเข้าไปห้องคุณยายค่ะไฟก็เปิดสว่างโล่เลยนะ
สิ่งที่จีเห็นก็คือคุณยายนอนอยู่บนเตียงค่ะนอนอยู่บนเตียง
แต่ลักษณะการนอนของคุณยายคือ คุณยายหลับตาปี๋เลย แล้วแบบปากเกร็ง ตัวเกร็ง มือเกร็ง อ่า
เหมือนแบบ เหมือนฝันร้ายอะค่ะเหมือนขยับตัวไม่ได้อะ จีก็แบบเอ๊ะ อืม
คุณยายกดออดแต่ทำไมนอนท่านี้อะ ก็ก็เลยเดินเข้าไปปลุกคุณยาย
ก็แบบเจี๊ยบคุณยายคุณยาย คุณยายก็พอจีเรียกปุ๊บ
คุณยายก็เหมือนแบบลืมตาแล้วก็เหมือนคนที่แบบว่า ฮึบหายใจขึ้นมา
พี่แจ๊คเหมือนคนหายใจไม่ออกแล้วได้หายใจอะเขาก็ฮึบฮึบหายใจขึ้นมาแล้วก็
หันไปมองรอบๆแล้วก็บอกว่าเธอมาที่นี่นานหรือยัง
เธอมาอยู่ที่นี่นานหรือ ยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมายืนตรงนี้นานหรือยังอืมอืม
จีก็บอก เออก็ก็คุณกดเรียกฉันฉันก็เลยมา เออ
คุณยายก็แบบโอเคโอเคไม่เป็นไรแล้วเออเธอกลับไปนอนเถอะ
ก็จีเขาก็ถามว่าจะเอาอะไรไหมจะดื่มน้ำไหม
ดื่มน้ำหรือจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าคุณยายก็บอกโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอ กลับไปนอนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พอจีเดินออกจากห้องไปอะค่ะเขาบอกว่า แวบหนึ่งเขาอยาก ครับ
เขารู้สึกอยากหันกลับเข้าไปดูในห้อง เขาก็เลย เอี้ยวตัวหันไปดูในห้องค่ะ เออ
ปรากฏว่าเจอเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนอยู่มุมห้องค่ะ
พอเขาเห็นจีปุ๊บเขาก็แบบเหมือนแบบ ปุ๊บหายไปเลย ครับ
ซึ่งซึ่งจีก็แบบเอาละมันต้องมีอะไรแปลกแน่เลยอะ
ก็ ก็ได้แต่แบบว่าโอเคสวดมนต์ก็ทำตามความเชื่อของเขาไปนะ
ครับ เรื่องก็คือ
ทุกคืนค่ะพี่แจ๊คทุกคืนเลย จะต้องมีเสียงออดจากห้องคุณยาย
ตอนช่วงประมาณตีสาม แล้ว เวลาเดียวกันค่ะ เวลาเดียวกัน หมด อื
แล้วทุกครั้งที่เข้าไปก็คือคุณยายจะมีอาการเดิมเลย
คือเหมือนกับเกร็งตัวตาตาปิดปีแล้วก็เหมือนกับ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างค่ะอืม
แต่พอจีถามก็คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบเนี้ย ครับ
แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนั้นคือจีเห็นบ่อยมาก บ่อยจน บ่อยจนรู้สึกแบบอยากคุยด้วยอะ
แต่ก็คือทุกครั้งทุกครั้งที่แบบเขาแวบมาคือพอเขารู้ว่าจีเห็นปุ๊บเขาก็จะหายไปเลย
เหมือนจะ ไม่ยอมคุยด้วย ซึ่ง ซีเองก็ทำงานที่นี่มาจนเข้าอาทิตย์ที่สองอะค่ะ ครับอืม
เหลืออีก สามวัน เหลืออีกสามวันที่จะเอ่อจบการทำงาน ครับ
จีบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขามาถึงที่บ้านเนี่ยช่วงประมาณทุ่มครึ่ง
คือแม่บ้านก็ช่วงเช้าก็คือออกไปเรียบร้อยแล้วเขาก็เออโอเคก็ดูแลคุณยาย
พอช่วงสองทุ่มเขาก็เข้าห้องคุณยายมานั่ง อ่านหนังสือให้คุณยายฟัง
คุณยายก็วันนั้นเป็นอะไรไม่ทราบเหมือนนอนไม่หลับ
ก็คืออ่าน เท่าไหร่ก็ก็ไม่หลับสักทีจนคุณยายบอกว่าเออ อืม
ไม่ต้องอ่านละคืนนี้ฉันแบบฉันรู้สึกแบบนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ย
เรามาคุยกันดีกว่า ก็ให้จีเนี่ยเล่าเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทีนี้ก็คุยกันไปมาจีรู้สึกว่าคาใจอะ
อยากรู้จังเลยเด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นคือคือใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็เลยตัดสินใจถามคุณยายไปว่า เออ บ้านหลังเนี้ย
มีเคยมีเด็กผู้หญิง ลักษณะแบบนี้แบบนี้ใส่ชุดกระโปรงสีเขียวอาอา
ผมสั้นเอ่อผมเข้าคอดัดเป็นลอน ๆเคยมีอยู่บ้างไหมคะ? อืม
หรือคุณยายพอจะรู้จักเด็กคนนี้ไหมคะ พอคุณยายได้ยินแบบนั้นปุ๊บ
คุณยาย แบบร้องโอ๊ยแล้วก็น้ำตาไหลน้ำตาไหลเลยค่ะ
น้ำตาไหลแล้วก็แบบเหมือนแบบ สะอื้นสะอื้นเลยอะค่ะ แล้วก็บอกว่า
เธอเธอรู้ได้ยังไงเธอรู้ได้ยังไงเธอเธอทำไมเธอถึงรู้
เธอเห็นเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จีก็แบบ เออพูดไปคุณอาจจะไม่เชื่อนะ อ่า
แต่ ฉันน่ะ เป็นคนที่เห็นของพวกนี้ได้แล้วฉันก็ เจอเด็กคนเนี้ย ครับ อืม
ตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามาบ้านหลังนี้วันแรกเลย คุณยายก็ พูดชื่อมาชื่อหนึ่งค่ะครับ
ชื่อมาท่าเขาบอกว่าเด็กคนนั้นชื่อมาท่า เป็นเป็นลูกสาวของฉันเอง เออ
แต่เขาเสียชีวิตไปแบบนานมากแล้วแบบสี่สิบ ห้าสิบปีแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็ก แล้วก็คุณยายก็แบบเหมือนฟูมฟายอะค่ะ
ว่าเขาคงโกรธฉันเขาคงไม่ให้อภัยฉันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ซึ่ง จีก็เห็นคุณยายร้องไห้หนักมากแล้วก็ก็เริ่มใจไม่ดีแล้วก็ถามคุณยายแบบ อืมอืม
คุณยายโอเคไหมเกิดอะไรขึ้น คุณยายก็แบบ อืม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เออฉันฉันขอยานอนหลับแล้วกันคืนนี้ฉันคงต้องกินยานอนหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า จีก็ เลยตัดสินใจคือก็เอายาให้คุณยายทานแล้วก็ตัวเองเนี่ย
นอนอยู่กับคุณยายด้วยในห้องคืนนั้น ขณะที่นอนอยู่ค่ะ ช่วงเวลาเดิมครับ
อืม จีจีบอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็ก บอกว่าช่วยช่วยด้วย อืม
ช่วยช่วยแม่ฉันด้วย ช่วย แม่ฉันด้วยอยู่ข้างหูซึ่งจีก็แบบ เออ ครับ
อะไรอะ ฝันเหรอ ก็ลืมตาขึ้นมาค่ะ ลืมตาขึ้นมาคือเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ยืนอยู่ตรงปลายเท้าค่ะ แล้วบอกว่าช่วยแม่ฉันด้วย
แล้ว ก็ชี้มือไปบนเตียงที่คุณยายนอนค่ะ พี่แจ๊คสิ่งสิ่งที่จีเห็นจีแบบ ครับเออ
แบบหนังผีหนังผีแน่ๆคือฉันต้องอยู่ในหนังผีแน่ๆ
มันคือ คุณยายนอนบนเตียงค่ะแล้วก็มีร่างผู้หญิง คนหนึ่ง
คือใส่ชุดแต่งตัวเป็นชุดไม่ใช่ยุคนี้ค่ะก็คือชุด
ค่อนข้างโบราณโบราณหน่อย ยืนเหยียบอยู่บนอกคุณยายค่ะ

ที่ยืนเหยียบคุณยายอยู่ก็หันมา แล้วก็ชี้หน้าจีแล้วก็บอก อืม
บอกไปออกไปฉันบอกให้เธอออกไป อืม คุณจีสรุปอีกทีนึงนะ
คือคุณจีเห็นภาพที่น่าจะช็อกก็คือเป็นลักษณะของร่างผู้หญิง
ที่แต่งตัวเหมือนกับเป็นการแต่งตัวโบราณในหนังฝรั่งที่เราเคยเห็นกัน
ค่ะก็คือชุดประมาณสี่สิบปีที่แล้วอะค่ะ อุ้ยยืนเหยียบบนหน้าอกคุณยายสองเท้า
ใช่ค่ะสองเท้าเลย แล้วก็พอพอเขาเห็นว่าจีเห็นปุ๊บ แล้วก็บอกให้ออกไป
เขาก็ชี้หน้าจี แล้วก็บอกว่าให้จีออกไป เออ ซึ่ง จีก็แบบอืมเฮ้ย อืมอืม
ข้างหนึ่งก็เด็กผู้หญิงบนนั้นก็ คือ ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ อืม
แล้วก็คุณยายที่เขาต้องดูแลอีกณตอนนั้นคือสิ่งที่เขาทำได้ก็คือสวดมนต์ค่ะครับ
ซึ่ง เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าการสวดมนต์แบบไทยมันมันจะช่วยไหมเขาก็เลยแบบได้แต่แบบ อืม
ตั้งตั้งแบบอธิษฐานจิตเลยแบบเรียกทุกสิ่งทุกอย่างในสากลโลกนี้มาว่า
ให้ช่วยหน่อยเออให้ให้วิญญาณรายนี้ออกไปอะไรเงี้ยก็พอเขา ตั้งจิตครับ อืม
ปุ๊บแผ่เมตตาใดๆก็แล้วแต่ปุ๊บเนี่ยค่ะทุกอย่างก็หายไป
แล้วก็เขาก็รีบไปปลุกคุณยายค่ะพอทุกอย่างหายไปเขาก็ไปปลุกคุณยายแล้วก็ ครับ
อืม คุณยายก็ สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็
คราวนี้คุณยายน้ำตาไหลค่ะแล้วก็ ขอน้ำดื่ม อ่า
แล้วก็หลับไปด้วยฤทธิ์ยา ซึ่ง จีบอกว่า เรื่องเนี้ยคือฉันน่ะ ครับ
คิดเลยว่าจะต้องโทรไปหาลูกสาวเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้แบบมันเป็นยังไง
อะไรไงแต่ในใจก็คือแบบ ถ้าโทรไปอะ
แล้วเกิดเขาหาว่าฉันบ้า แล้วค่าแรงก็ยังไม่ได้เออ
ก็ก็ก็เลยตัดสินใจแบบ เออยังยังไม่โทรก่อนดีกว่า
ก็กลับบ้านไปเอาน้ำมนต์ มาพรมรอบบ้านครับ
เออเพื่อที่แบบว่าป้องกันนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วก็ในคืนนั้นนะคะ ก็เลยนั่งคุยกับคุณยาย
ตัดสินใจเล่าให้คุณยายฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย
เขาเห็นอะไร ทีนี้เนี่ยพอจีเขาเล่าไปเรื่อย อืม
คุณยายก็น้ำตาไหลเรื่อยๆน้ำตาไหลเรื่อยๆแล้วก็
ครับ เริ่มร้องไห้ แล้ว จีก็ถามบอกว่า
คุณยายเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณยายก็บอกว่าเออเนี่ย
ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้เธอฟังแต่เธอต้องเธอต้องสัญญานะว่าเธออืม
เธอจะไม่ไปพูดเรื่องนี้ให้ลูกสาวอีกคนนึงของฉันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ คุณคุณยายก็เลยเล่าว่า ผู้หญิงคนที่มายืนเหยียบอกคุณยายอะ
คงเป็นสาวใช้ของคุณยาย ที่ เคยจ้างมา มาดูแลน้องเอ่อ
มาธาเนี่ยค่ะ แต่บังเอิญว่า บังเอิญว่า วันหนึ่งเขาไปเที่ยวทะเลสาบ
ด้วยกันคือพี่ เลี้ยงพาน้องไปเที่ยวทะเลสาบแล้วก็เหมือนกับว่าพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ อืม
มีหนุ่มมามาจีบ ก็เลยไม่ได้สนใจน้อง จนน้องเนี่ยเออ ครับ
ตกน้ำ แล้ว ก็ ช่วยน้องไม่ทันน้องก็จมน้ำเสียชีวิต อื ม
นะคะ แล้วทีนี้ด้วยความที่คุณยายตอนนั้นโกรธมาก ก็เลยเหมือนกับ
ทำร้ายสาวใช้อะค่ะก็คือก็ คงก็คงทำทำหนักอะค่ะแล้วก็ อ่า อ่า
เหมือนกับว่า ขังเขาไว้ในห้องอะไม่ให้ไม่ให้แบบไม่ให้ไปหาหมอ
ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำก็คืออาจจะมีการทรมานเกิดขึ้นหรืออะไร
เงี้ยค่ะ ก็จนสาวใช้คนนั้นเนี่ย อีกไม่นานก็เสียชีวิตตามไปอะค่ะ ครับ
ซึ่ง ก็น่าจะเป็นเอ่อ เหตุที่ทำให้เขาเนี่ยโกรธ เออ
แล้วก็เลยมาทำร้ายคุณยายแบบ นี้ค่ะ ซึ่ง ตัวจีเองก็แบบครับ ครับครับ
ในขณะที่คุณยายเล่าอะค่ะ เด็กผู้หญิงอะน้องมาธามายืนฟังอยู่
มา ยืนฟังอยู่ตลอดเลย อืม
ตรงตรง ตรงข้างๆเตียง ซึ่ง จีเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าแบบอืม
หรือน้องเขามีอะไรแบบอยากจะคุยกับ คุณยาย เออ เออเออ
จีเขาก็เลยตัดสินใจแบบเหมือนแบบตั้งจิตคุยเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือสื่อเนี่ย
มันการมันเป็นการสื่อทางจิตอะค่ะเขาก็เลยถาม ว่าบอกว่าครับ
โอเคมีอะไรจะบอกกับคุณแม่เธอไหมอะไรเงี้ย ซึ่งน้องเขาก็บอกว่า
ให้คุณแม่เลิกโกรธตัวเองเลิกโทษตัวเองได้แล้วเขาไม่เคยโกรธคุณแม่เลย
เออ เพราะว่าทุกวันทุกวันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณยายเนี่ยไม่ไม่ได้ปล่อยให้น้องเขาไปไหนเลย อืม
คือคิดโทษตัวเองทุกวันโทษตัวเองทุกวันมาตลอดเนี่ยค่ะ
น้องก็คือเหมือนแบบอยากให้คุณยายแบบ ปล่อยไปอะไรเงี้ย ซึ่ง จีเขาก็เลยอธิบายแบบเนี้ยให้คุณยายฟังอืม
คุณยาย ก็ โอเคก็ก็ร้องไห้แล้วก็แบบขอบคุณมากขอบคุณมากแบบเออ ครับ
เขาก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอโหสิกรรมให้กันนะคะแล้วก็ อืมอื
ซีก็บอกว่าเด็กเขาก็ค่อยๆแบบก็เขาก็หายไปเหมือนเดิม อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ พอเด็กหายไปปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็มาถึงเรื่องของผู้หญิงคนนั้น อืม
ซึ่งจีเขาก็ถามคุณยายบอกว่าคุณยาย อ่าแล้ว ผู้หญิงคนนั้นคุณยายจะจะจะยังไงดี
จะ ทางศาสนาของคุณยายเนี่ยทำอะไรได้บ้างคือถ้าเขามาแบบนี้ทุกคืนทุกคืนเนี่ยอืม
คุณยายจะไม่ไหวนะอะไรเงี้ย ซึ่ง คุณยายก็ตอบกลับมาบอกว่า ครับ
ไม่เป็นไรหรอก เขา ทำมานานแล้ว เออฉันฉันป่วยแบบนี้มานานแล้วแล้วฉันก็ อืม อืม
ถ้าเป็นเขาบอกว่าถ้าเป็นฝีมือของเขาจริงๆ ฉันก็สมควรโดน มันเป็นเวรกรรม
ใช่ค่ะก็คือคุณยายก็ บอกว่าเออก็ไม่ก็ไม่ต้องทำอะไรอืมอืม
ซึ่งจีบอกว่าในสองคืนที่ที่เหลือค่ะก็ จีเขาก็จะมานอนเฝ้าคุณยายตลอด
แล้ว ก็มันไม่มีเสียงออดอีกแล้วอะค่ะ แต่จีก็จะสะดุ้งตื่น อืม อืมอืม
ช่วงเวลาเดิมทุกครั้งแล้วก็เห็นคุณยายเป็นลักษณะอาการเดิมทุกครั้ง
แต่ก็ไม่ได้เห็น ตัวผู้หญิงคนนั้นนะคะ แต่ก็คือเห็นคุณยาย ลักษณะอาการเดิมอืม อืม
แล้วก็ก็ต้องปลุกคุณยายทุกครั้ง จนจนกระทั่งแบบเออจบจบสัญญาการทำงาน ครับ
ก็คือสองอาทิตย์ ก็ จีเขาก็โอเคก็ เออกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม อืม
แล้วก็หลัง จากนั้นมาไม่นานนะคะ ก็ได้ข่าวว่าคุณยายอะก็เสียชีวิตไปอย่างสงบครับ
ม อืม ที่สำคัญ ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือทำไมคุณยายถึงไม่ให้ เล่าเรื่องนี้ ก็เรื่องก็เป็นประมาณเนี้ยค่ะ
ให้กับลูกสาวอีกคนนึงฟัง มันเป็นปริศนาตรงนี้เลยนะเออมาทำไม
เพราะอะไร หรือสิ่งที่คุณยายทำไปทั้งหมดอะ ตอนที่ไปทำกับ ผมเรียกว่าเป็นสาวใช้คนนี้ก็แล้วกัน
ลูกสาวคนนี้ไม่รู้ว่าคุณยายไปทำอะไรไว้ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ เออ ทั้งหมดเลยอะ อาจจะ เป็นแบบนั้น
มันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะสิ่งที่คุณยายต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่คุณยายจะต้องเจอแบบเนี้ย
มันไปโทษใครไม่ได้เลย มันคือเข้าใจแหละด้วยความที่อารมณ์โกรธ
เสียหลานไปอะเพราะว่าฝากชีวิตหลานไว้กับพี่เลี้ยง ปรากฏว่าพี่เลี้ยงไม่ได้สนใจน้อง
ไปคุยกับผู้ชายเลยทำให้เป็นเหตุให้น้องเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตเป็น พี่แจ๊คคะขอโทษค่ะ
เขาเป็น คุณแม่ เลยค่ะ ในช่วง ช่วงเวลานั้น คือคุณยายคนนี้เป็นคุณแม่ของน้องอืม ครับ
เป็นคุณแม่ โอเคก็ทำให้แม่คนนึงเนี่ยผมว่า ใช่ค่ะ
โกรธมันเป็นเรื่องปกตินะ เออแต่วิธีการชำระความโกรธของตัวเองเนี่ย ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผิด ใช่ค่ะ เออทำให้คุณยายต้องเผชิญอยู่อย่างนั้น
เชื่อว่าคุณยายน่าจะทรมานและที่สำคัญคือพี่เลี้ยงชาวเวียดนามอีกคนนึงอะ
หรือว่าคนที่ดูแลคุณยายอีกคนนึงรู้เรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เดาว่ารู้
ก็น่าจะทราบ เออเพราะเขาดูเหมือนว่าพอสองทุ่มอะจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ พอฟ้ามืดก็ อยากกลับบ้านแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเริ่ม พอเริ่ม มืดก็อยากกลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเออ ๆๆๆ
ทีนี้เอ่อ เรื่องเสียงออดค่ะ คือนิดนึงคือจีเขาบอกว่า ครับ อืม
ถ้าคุณยายไม่ได้กด ก็ต้องเป็นน้องอะมากด อืม อืมกดเพื่อเรียกให้ไปปลุกคุณยาย
ใช่ค่ะ อืมก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะเพราะว่าน้องอาจจะเห็นว่าคุณยายทรมานแต่ตัวเองไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
ก็เลยต้องส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อที่จะบอกคนดูแลให้มาช่วยดูหน่อย เออนะฮะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้เราเคย ได้เห็นกันในหนัง ในละครในนิยาย
แต่พอมันมากลายมาเป็นเรื่องเล่ากับคนคนหนึ่งที่เขาไปเคยเขาเคยไปเจอเรื่องนี้มา
ไอ้กฎกติกาแปลกแบบเนี้ย ฟังแล้วมันก็โอ้โหมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
สมมุติเป็นคุณเฟย์อะคุณเฟย์อะเจอไปกดเจอกฎอย่างเงี้ย
คุณเฟย์กล้าไหมกล้าทำไหม ผมก็ไม่เอาผมว่าผมกลัว ไม่เอาค่ะ
เออมันต้องมีอะไรแปลกแหละ นะครับได้ครับคุณเฟรน
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณจีที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณเฟย์ฟังนะ
ค่ะ อ่าวันนี้ขอบคุณมากมากเลยคุณเฟย์เรื่องสนุกมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ ค ขอบคุณ ครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้
ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบพรีเมียร์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเรานั่นเอง
แต่สำหรับท่านไหนที่อาจจะพลาดเสาร์อาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง
เราเจอกันอีกรอบหนึ่งครับที่ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง กับสถานีผีดุของเรา
เต็มรูปแบบหนึ่งชั่วโมงเต็มฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับ
และสำหรับในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
เจอเจอกันใหม่ครั้งหน้าพบกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่จะเดินขบวนพาเรทมามอบความหลอนให้กับคุณผู้ชมทุกค่ำคืนแบบนี้ครับ
วันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ
ลาทุกท่านไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน
หลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณคุณเฟย์นะครับ
ขอบคุณครับ